สบู่เป็นวัสดุที่ช่างสิบหมู่ได้นำมาใช้สร้างสรรค์เป็นชิ้นงานประเภทแม่พิมพ์ที่เรียกว่าแม่พิมพ์หินสบู่
และนำมาใช้ในงานหัตถสินประณีตสินแบบต่างๆเพื่อนำไปใช้ประดับตกแต่งลวดลายให้เกิดความวิจิตรงดงาม
ด้วยการกระแหนะลายหรือบ้างก็เรียกว่าการตีลายเช่นงานหัวโขน
งานฐานพระพุทธรูปงานลวดลายไทยแบบต่างๆเช่นทำเป็นลวดลายกระจัง
ลวดลายของดอกไม้นอกจากนี้ช่วงต้นรัตนโกศิลป์
ยังนำหินสบู่มาใช้สำหรับทำเป็นแม่พิมพ์ของพระเครื่อง